กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบศพชายหญิงถูกยิงเสียชีวิตสองศพบริเวณลานจอดรถ
ฝั่งตรงข้ามพระพุทธรูปแกะสลักหน้า

ร่างอนันตชัยจริตรำหรือฟอสถูก

ปืนขนาดเก้ามมกระจายเกลื่อน
รวมสิบปลอก พยานให้การ

แล้วกระหน่ำยิงใส่ทั้งสองคนก่อนขับรถ

ทันที ตำรวจมุ่งป

เป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต

วันเกิดที่ชนบุรี

ของเหยื่อตลอดและเลือกก่อเหตุในจุดที่ไม่มีกล้องวงจรปิด
ชุดสืบสวนใช้เวลาไม่นานแกะรอยต่อจิ๊กซอว์ทางคดี
จนรู้ตัวบงการและทีมสังหารก่อนออกหมายจับปัญญายิ่งดัง
หรือเสียอ้วนเจ้าของสถานบันเทิงชื่อดัง
จังหวัดภูเก็ตเป็นผู้จ้างวานพร้อมพวกรวมหกคน
หลังสารอนุมัติหมายจับไม่นานผู้ต้องหาทยอยเข้ามอบตัว
และถูกจับกลุ่มได้เกือบหมดเหลือเพียงเสียอ้วนที่หลบหนีกบดาน
อยู่ประเทศกัมพูชาถูกตั้งค่าหัวสามแสนบาท
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยื่นสองทางเลือกให้เสียอ้วน

สุดท้ายเสียอ้วนจนมุมถูกตำรวจกัมพูชาจับกลุ่ม
ระหว่างเตรียมหลบหนีไปเวียดนามตามที่ทางการไทยประสาน
ส่งตัวดำเนินคดี สิบห้า สิงหาคม สองพัน
ตำรวจใช้เวลาแกะรอยจนจับกลุ่มทั้งสิ้น สิบแปด วัน
เสียอ้วนยอมเปิดปากสารภาพหมดเปลือกเคยคบหากับสปาย
ก่อนหนีไปทำงานที่จังหวัดนครปฐมกับฟอส
ทำให้มีความแค้นสุมอกเพราะฝ่ายหญิงไม่รับรัก
แม้จะทุ่มเทเงินทองไปมากมายจึงวางแผนให้สายัน
เข้าไปตีซีกับเพื่อนสนิทของเหยื่อจนชักชวนกันเดินทางไป
ฉลองวันเกิดครบ ยี่สิบ ปีของสปายที่พัทยา
โดยสายันทำหน้าที่ชี้เป้าให้เสียอ้วน
ระหว่างผู้ตายทั้งสองพร้อมกลุ่มเพื่อนเดินทางไปไหว้พระ
หลังไหว้พระฟอสและสปายเดินไปยังรถเช่าที่ลานจอดรถ
ตรงข้ามพระพุทธรูปแก่สลักเขาชีจันทร์
ระหว่างนั้นมีรถโตโยต้ายาริสสีขาว
พาเสียอ้วนกับนรงสองมือปืนเข้าไปประชิด
ก่อนลั่นไก่ใส่สปายและฟอสระยะเผาขนรวมเจ็ดนัด
แล้วหลบหนีเกียรติศักดิ์กับเสียอ้วน
หลบหนีไปทางจังหวัดสระแก้วก่อนถูกจับกุม
คดีนี้สารพิพากษาประหารชีวิต

แต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
คดีนี้เมื่อปีหกหนึ่งนะฮะ ใช่ค่ะคุณผู้ชม